ดีเจนุ้ยความสามารถมากมาย

ไม่ได้แค่ดีเจหรือพิธีกร

แกล้งโง่ไม่ไหว เพลง เออ
เพลงช้าแต่เพราะมากเชอรี่แต่ด้วยความที่เธอออกเพลงนะคุณผู้ชมออกเพลงมาเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ยังไงคะพี่

ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะเพื่อนเยอะไงคะ

กวนคนนั้นคนนี้ช่วยโปรโมทกันหน่อยค่ะ
คุณแม่สุดแซ่บอย่างคุณแพทย์นับประพาเป็นเหยื่อแล้วจ้า
กับน้องเลสซิ่งช่วยเต็มที่นะคะแกล้งเผลอค่ะ

รวมไปถึงคนนี้เลยค่ะคุณโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ต้องเข้าสู่กระบวนการการโปรโมทเหมือนกันนะคะ

ใช่นะคะยังไม่หมดโอ้โหดาราดังเพียบ

ลิ ลิก็มาช่วยกันขายสุดพลังเนี่ยร้องไปน้ำตาไหลไปพรากนะคะ
แต่ว่าไฮไลท์คนนี้เด็ดสุดในฐานะที่รักคุณนุ้ยมากที่สุด
จัดให้เต็มเลยเนี่ยค่ะคุณหนูเล็กก่อนบ่าย
แล้วมี commentator ด้วยนะ ลูกชายชอบมาก ชอบขนาดไหนเดี๋ยวอับไปฟังเลยค่ะ อ๋อเหรอ น้องวิน
แม่จะลองร้องก่อน
ครูว่า แม่หนูครู ฮะ เพลงดีเจนุ้ยนะร้องไหม

แม่จะลองร้องก่อนแล้ววินลองฟังก่อน วินต้องให้โอกาสดีเจนุ้ยนะครับ
ให้ฟังนะ แกล้งโง่ก็ทำไม่ไหว เธอเข้ามาไป

น้องทำการบ้านมาดีชื่อเพลงอะไรแกล้งโง่ไม่ไหว
เราจะไม่แกล้งแต่เอาเป็นว่าเพลงเพราะนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องนุ้ยด้วยเพราะว่าพี่ก็ฟังนะคะ
แล้วก็เป็นคนหนึ่งช่วยโปรโมทนะคะเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังกับแม่
ไม่ไม่ไม่ไม่ แรงโง่ก็ไม่ไหว
เพลงอะไรอะเชอรี่เขาเพลงเขาร้องเขาร้องเพลงอะไร
ให้ดีเจนุ้ยเขากลุยทางไปเถอะค่ะในเส้นทางนี้นะคะ
ซิงเกิลที่สองแล้วติดตามกันได้ของพี่ดีเจนุ้ยนะคะ
แกล้งโง่ไม่ไหวนะคะแต่ว่าใครไหวไปก่อนเลย